ที่ก็ร้อนอบอ้าวอากาศแปรปรวนบ้างฝนตกบ้างแหละนะคะ

วันนี้ดิฉันก็เลยอยากจะนำเสนอที่เที่ยวอีกหนึ่งที่
ที่เป็นบรรยากาศแบบชิลไปปิ๊กนิกกันเป็นครอบครัวก็ได้
ไปกันเป็นกลุ่มเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือไปนั่งชมวิวดูฝูงข้างคาว
ง่ายชิวใครชอบแบบนี้ไปดูกันเลย
มาแล้ว เยอะมาก
คือเป็นขบวนใหญ่มากเขาบอกว่า
คือค้างคาวเนี่ยเยอะมากเกือบสองล้านตัวนะคุณค่ะ

เออดิฉันว่าจะฝากคุณชนะไปนับอยู่

นี่คือบริเวณเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าถ้ำเจ้าราม
หมู่สิบห้าตำบลวังน้ำขาวอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
มีค้างคาวเยอะมากเลยนะคะ
จนทำให้นักท่องเที่ยวเขาพาครอบครัวพาลูกพาหลานมาหลบร้อน

รอชมฝูงค้างคาวที่กำลังบินออกจากถ้ำแบบนี้
ลักษณะคล้ายสายน้ำเลยนะคุณนะ
เหมือนสายอะไรสักอย่างคือไหลออกจากถ้ำอย่างสวยงามแบบนี้ค่ะ
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่มาชมกันเป็นอย่างมากเลย
เพราะว่านานทีเราจะได้เห็นอะไรกันแบบนี้เนาะ
โดยเจ้าฝูงค้างคาวที่เราเห็นอยู่นี้
จะออกจากถ้ำเจ้ารามเพื่อไปหากินคุณผู้ชม
แล้วก็จะบินกลับมายังถ้ำอีกครั้งในช่วงเช้ามืดค่ะ

นอกจากนี้นะคะนอกจากฝูงค้างคาวที่เราพบกันเนี่ยนะ
มันมีค้างคาวอีกหลากหลายชนิดเลยเป็นค้างคาวกินแมลง

ก็คือค้างคาวเล็บกุด

ค้างคาวหน้ายักษ์กระบังหน้า

ก็ไปกันได้ที่ถ้ำเจ้ารามจังหวัดสุโขทัยนะจ๊ะ
ค้างคาวพวกนี้มันมีความมหัศจรรย์ของมันอยู่นะ
เวลามันจะออกมาหากินเนี่ยเวลาของมันตรงเป๊ะปั๊บมันออกมาเลย

จริงอันนี้จริงคือมันออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป๊ะปุ๊บ
ออกมาปั๊บแล้วก็กลับบ้านตรงเวลาเป๊ะเลย

เดี๋ยวสิเขายังไม่ได้ว่าผมคุณนิวนาว

บางคนเนี่ยแม่รอแล้วรออีก

เดี๋ยวจะพาไปฝึกบินกับฝูงค้างคาวจะได้

ไปกับเขานะ สรุปว่าหมายถึงผมนั่นแหละจบ